ที่ถูกปล่อยออกมาแล้วก็ถูกเผยแพร่ออกไป
จนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะครับ
เป็นกรณีที่คลิปนักเรียนชายทะเลาะรุนแรงกับคุณครู
ถึงขั้นฉุดกระชากรากถูกันนะฮะ
แล้วก็ครูพยายามจะเชิญนักเรียนคนดังกล่าวไปพบฝ่ายปกครอง
แต่นักเรียนไม่ยอมไปคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
แล้วก็เด็กนักเรียนชายออกมาบอกเองนะครับว่า
ผมนี่แหละเป็นคนปล่อยคลิปนี้
ผมนี่แหละยังรักโรงเรียนแห่งนี้
ผมอยากจะจบจากโรงเรียนแห่งนี้ผมเหลืออีกเทอมเดียวนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับโรงเรียน
แต่เกี่ยวกับเรื่องของบุคคลล้วน
และสิ่งที่ผมปล่อยคลิปออกมาผมอยากให้สังคมช่วยตัดสินหน่อย นะครับ
แต่เรื่องของความผิดทางวินัยเรื่องของลูกศิษย์เรื่องของอาจารย์เนี่ย
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ

เมื่อวานทางผู้มนวยการโรงเรียนนะ
ทางคณะกรรมการทางคุณครูทางคณะสิทธิ์เก่าเนี่ย

เพื่อจะมีมติว่าจะทำอย่างไรกับเด็กชายคนนี้นะครับ
ตอนแรกที่ประชุมไปแล้วก็คือให้ออก

เพื่อเป็นการสรุปว่าพฤติกรรมแบบนี้สรุปจะให้ไล่ออก
หรือยังจะคงเดิมก็คือการให้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนอื่น
เพราะว่าการตัดสินของคุณครูหรือว่าของคณะกรรมการเนี่ย
จะมีผลต่ออนาคตของเด็กด้วย
เพราะเด็กเหลืออีกหนึ่งเทอมเท่านั้นนะครับ

คณะผู้บริหารรวมถึงสิทธิ์เก่าโรงเรียนวัดนวลนรดิต
ประชุมหาบรือถึงข้อสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
โดยนายภูนศักดิ์จิตสว่างผู้มนวยการโรงเรียน
สรุปว่าให้นักเรียนชั้นมหกย้ายสถานศึกษา
และมีผลทันทีตั้งแต่เมื่อวานนี้
โรงเรียนได้ประสานไปยังโรงเรียนอีกแห่งหนึ่ง
ให้รับนักเรียนคนดังกล่าวไปศึกษาต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นการลงโทษสถานเบานะครับ
แม้ที่ผ่านมาเด็กจะมีพฤติกรรมก้าวร้าว
แสดงอิทธิพลข่มขู่เพื่อน

แถมยังมาสายและขาดสอบหลายวิชา
แต่ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถด้านการเล่นสเก็ตบอร์ด
เคยติดเยาวชนทีมชาติ
ไม่ได้รับวุฒิการศึกษาระดับมัธยมปลาย
แม้กระทั่งวุฒิระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่

ไปเรียนอีกโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ
ฟังเสียงของภูมิในการโรงเรียนวัดนวลนรดิตนะครับ
เมื่อความผิดมันสะสม ผมคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือให้เขาย้ายสถานศึกษา ถ้าย้ายไปก็ก็คงไปเข้า
ที่วัดประดู่หรือถ้าน้องก็บอกว่าอยู่ในระบบมันไม่อิสระก็เรียนกศนเรียนตามอัธยาศัยได้นะครับ ซึ่งเขามีที่
รองรับอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงว่าไม่มีที่เรียน ผมเชิญน้องเขามาคุยละสองต่อสองเนี่ย น้องเขาก็เล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งพอเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ตำหนินะ
เหตุการณ์ในคลิปถูกผู้มนวยการแล้วก็คณะกรรมการที่พิจารณาเมื่อวานนี้
เปิดเผยให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
รวมถึงทางคุณครูก็เปิดเผยให้ฟังนะครับว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่คุณครูท่านหนึ่ง
ได้ยินนักเรียนชั้นมหกคนนี้กำลังยืนนินทาคุณครูอีกท่านหนึ่ง

โดยใช้วาจาที่ไม่สุภาพนะครับ
คุณครูท่านหนึ่งจึงเดินเข้าไปตักเตือน
แล้วก็จะนำตัวไปที่ห้องปกครอง
แต่นักเรียนไม่ยอมแล้วก็เดินหันหลังกลับ
คุณครูจึงได้ไปดึงตัวของนักเรียนชั้นมหกผู้ชายคนนี้ไว้
และเกิดการผลักกันตามที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะครับ
ด้านคุณครูที่ถูกนักเรียนผลักก็เล่าให้ฟังนะครับว่า
ตนเอื้อมมือไปจับแต่เป็นจังหวะที่นักเรียนกำลังเดินกลับ
เหมือนเป็นการบรั้งแล้วก็ฉุดกระชากัน

นักเรียนเขาก็เลยสะบัดนะครับแล้วก็หันมาผลัก

และมีการทำท่าทำทางเหมือนจะเข้ามาหาอีก
คุณครูท่านนี้จึงได้เรียกให้คุณครูบริเวณนั้นช่วยห้ามนะครับ
ก็กลายเป็นการเรียกที่เสียงดัง
แล้วตรงนั้นก็เลยกลายเป็นเสียงเอะอะโวยวายของทั้งคุณครู
ของทั้งเด็กนักเรียนมหกรวมถึงเด็กนักเรียนคนอื่นอีกนะครับ

ก็พากันไปพูดคุยในห้องปกครอง
แล้วก็ให้เด็กก้มกราบขอโทษ
ตัวเองก็เลยพูดเตือนสติเด็กไป
โดยเด็กบอกว่ามีเรื่องเครียดเนื่องจากทะเลาะกับคุณแม่
และมาโรงเรียนสายทำให้ไม่ได้เข้าเรียนครับ
ทางฝากฝั่งของเด็กนักเรียนชั้นมหกบ้างนะครับ
ก็ยอมรับว่านินทาครูด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพจริง

ว่าครูไม่มีเหตุผลชอบให้เด็กติดรอ
ส่วนที่ทำให้ครูบางท่านเข้าใจผิด
น่าจะเป็นเพราะคำพูดบางคำที่ผมพูดออกไป
ทำให้ครูโมโหและต่อว่าผมด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเหมือนกัน
พร้อมอธิบายต่อนะครับว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวร้าว
เพียงแค่จะดึงตัวเองออกมาจากจุดนั้นเท่านั้น
พร้อมบอกว่าตั้งใจโพสต์คลิปนี้เอง
เพราะอยากรู้ว่าสังคมจะตัดสินกับตัวเขาอย่างไร
กับคลิปที่เห็นเพียงหนึ่งนาทีครับ
เมื่อวานเด็กนักเรียนชายก็เปิดใจกับทีมข่าวเหมือนกัน

ก็ได้ฟังทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้ว
มติของคณะกรรมการโรงเรียนของสิทธิ์เก่า
รวมถึงการแจ้งให้ผู้ปกครองทราบก็คือ
ให้ย้ายไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งที่ทาง
โรงเรียนวัดนวลนรดิตก็จัดให้แล้วนะครับ
เมื่อกี้เห็นไหมเด็กนั่งกับสเก็ตบอร์ดของเขา
ก็เป็นความสามารถอีกส่วนหนึ่งของเด็กคนนี้นะครับ
ถึงขั้นติดเยาวชนทีมชาติด้วยนะคะ

แต่ว่าจะต้องมีวุฒิมหกก่อนเหลืออีกเทอมเดียวเท่านั้นเองนะคะ